คุณผู้ชมคะเวลาทำของหายจะมีอะไรน่าดีใจกว่าได้มันคืนเนาะ

มีคุณครูเทศบาลคนหนึ่งนะคะที่จังหวัดปฐุมธานีไปตลาด

เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์แต่ปรากฏจังหวะเดินเดินอยู่ทำกระเป๋าสตางค์ตก

ก็เป็นห่วงกระเป๋าสตางค์คว้ากระเป๋าสตางค์ขึ้นมาก่อน
ลืมไปว่ามีกำไรฝังเพชรอยู่ในนั้นด้วย

ปรากฏว่าเดินเลยไปอีกสักพักหนึ่งเพิ่งนึกขึ้นได้เปิดดูอ้าว

เดินย้อนกลับมาที่ร้านเดิมก็หาไม่เจอ
สุดท้ายต้องไปขอวงจรปิดมาและนี่ค่ะ
นี่คือกำไรที่หล่นอยู่
แล้วผู้หญิงที่เสื้อสีม่วงที่เดินผ่านไปผ่านมาคนนี้

เด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพอเก็บแล้วปุ๊บ

ไม่ได้ไปส่งตำรวจไม่ได้ไปหาดูว่าเอ๊ะ

เธอเห็นคลิปนี้แล้วเธอก็ร้อนใจนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ
คุณครูคนนี้คือคุณครูฐานมณีแจ้งประจักษ์นะคะ

ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองปฐุมธานีไว้แล้ว
แล้วก็เอาคลิปเมื่อสักครู่นี้ไปแจ้งตำรวจไว้ด้วย
เล่าให้ฟังบอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ย
ซื้อของที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปฐุม
แล้วก็อย่างที่เล่าไปค่ะทำกระเป๋าสตางค์ตก
ลืมไปเลยว่าเก็บกำไรฝั่งเพชร

กระเป๋าสตางค์เธอหล่นเธอก้มเก็บแต่กระเป๋าสตางค์

แล้วก็ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดว่า
ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเนี่ย
ร่างท้วมหน่อยสวมเสื้อสีม่วงคนนี้แหละค่ะ
เป็นคนเก็บไว้แล้วก็เอาไปเลย
เธอก็ร้อนใจแล้วค่ะเพราะว่าอยากได้กำไรคืน
เพราะว่ากำไรนั้นตั้งใจว่าจะเอาไปจำนำ

ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่
ผู้กำกับสพเมืองปฐุมธานีบอกนะคะว่า

ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ติดตามไปบ้านคนที่เก็บกำไรได้เลย
ซึ่งคนที่เก็บกำไรได้เขาก็บอกนะคะว่า
เขาไม่ได้มีเจตนาจะเอาไปเองหรือเก็บเอาไว้เองนะ
เพราะเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันของจริงหรือของปลอม
จะเอาไปให้ตำรวจตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
แต่ฝนมันตกหนักออกมาไม่ได้
จังหวะฝนหยุดก็ค่ำแล้วกลัวจะไม่ทันเวลาเคอร์ฟิลล์ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเธอเอามามอบให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งให้นางฐานมณี
มารับกำไรฝั่งเพชรที่โรงพักค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของคุณครูฐานมณีกันหน่อย

คนที่เก็บได้แล้ว เจอแล้วค่ะเขาก็ขอบคุณเขาที่นำเอากำไลมาคืนนะคะทุกคนตอนนี้ก็

ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณตำรวจขอบคุณผู้สื่อข่าวมากมายเลยล่ะค่ะที่ช่วยเหลือถ้าไม่ได้ สองหน่วยงานนี้ช่วยเหลือก็ไม่รู้ว่าจะได้ กำไรคืนมาไหมนะคะ ก็ของหายได้คืนค่ะ
เธอก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าดีใจ

คือแฮปปี้แล้วค่ะพอใจแล้วไม่คิดจะติดใจเอาความสง
สัยอะไรใดทั้งสิ้น อืมนะครับ